พาคุณผู้ชมนะคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อย

ก็ใช้วิธีจังหวะว่าร้านปิดแล้ว
แล้วปีนเอาตรงช่องระบายอากาศคงไปถอดอะไรสักอย่าง

พยายามดันกล้องวงจรปิดด้วย
พยายามจะงัดเข้าไปในห้องที่เป็นเหมือนห้องนิรภัย

แต่เข้าไปไม่ได้งัดไม่ได้
เขามีกล้องก็จะเห็นบันทึกภาพไว้
ตอนที่คนร้ายเนี่ยพยายามย่องเข้ามา

ตีสองสามนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่
ที่ผ่านมามาแล้วนะคะ

แล้วก็ส่องส่องส่องดู
คนร้ายเนี่ยท่าทางเนี่ยเป็นคนสันทัศน์นะคะรูปร่างเป็นผู้ชายค่ะ
สูงประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเขาใส่เสื้อยืดแขนสั้นเข้ามานะ
หมวกไหมพรม แล้วใดๆคือใส่กางเกงในตัวเดียวค่ะ
โอ้โหไม่ได้ใส่กางเกงข้างล่างด้วยมาแบบกางเกงในเลยนะคะ
งัดประตูหลังร้านเข้ามานะคะแล้วก็ใช้ไฟฉายขนาดเล็กเดินสำรวจอยู่ภายในร้านนี่
เห็นตรงนี้ชัดเจนเลยนะคะ และถือหิ้วกระเป๋ามาด้วย
กะเตรียมมาเพื่อที่จะเอาของใส่ลงไปในกระเป๋าใบนี้
ปากค่าไฟฉายเอาไว้เหลือบและหันไปเห็นคงจะเห็นกล้องวงจรปิดแล้วแหละ
ตรงเคาน์เตอร์ขายทองมีโทรศัพท์เครื่องเก่าของเจ้าของร้านเนี่ย
เขาอยู่ตรงนั้นแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งเอาไว้นะคะ ครับ เอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปด้วย
อย่างที่บอกพยายามเปิดห้องนิรภัยเป็นห้องที่เขาเก็บของมีค่าแต่เปิดไม่ได้
สุดท้ายปีนออกจากร้านไปใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณสักสิบนาที
แต่ก็เปิดตามลิ้นชักต่างนานานี่ห้องนี้
คือดูมันก็คงรู้นะว่ามันเป็นห้องลักษณะห้องนิรภัย

พาเจ้าที่ตำรวจไปดูบริเวณหลังร้าน
คงจะปีนเข้ามาเพราะมีการถอดลูกหมุนระบายอากาศออกและ
มีร่องรอยของคนร้ายเหยียบรางน้ำฝนขึ้นไปบนหลังคาด้วยนะคะ
เอามือไปดันกล้องหลบมุมกล้อง
พี่บอกว่าพี่ธนาชัยบอกจริงเขามีร้านทองทั้งหมดสี่สาขาด้วยนะ
สาขานี้จ้างพนักงานเฝ้าร้านอยู่สามคน
กลางคืนจะไม่มีคนมาพักอยู่ที่ร้านหรอก

บอกพี่ธนาชัยมีร่องรอยเหมือนมีคนเข้ามาในร้าน

เก้าอี้ก็ถูกย้ายไปจากหลังร้านซึ่งมันผิดปกติ
ดูกล้องวงจรปิดก็เห็นตามภาพนะคะ

ไม่คุ้นรูปร่างรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายค่ะ

เพราะดีที่ของมีค่าที่เก็บเอาไว้ในห้องริภัย
ไม่ได้ถูกขโมยไปค่ะ ตอนนี้เท่าเท่าที่เรารู้
แต่โทรศัพท์หาย แต่คิดว่าอาจจะมีอย่างอื่นไปด้วย แต่เรายังยังยังไม่เจอ เพราะว่าเรายังไม่ยังไม่ใช้ยังไม่หาก็เลยยังนึกไม่ออกฮะ แต่ตอนนี้หาโทรศัพท์ไม่เจอเครื่องเดียว แต่ทรัพย์สินที่มีค่ายังอยู่ครบเพราะอยู่ในตู้เซฟรูปพรรณสันฐานคือไม่คุ้นเลยฮะ น่าจะเป็นคนที่อื่น อยากฝากถึงโจรไงบ้างเฮีย ฝากถึงโจร
ถ้าขาดเหลืออะไรให้มาคุยกับผมดีๆเลยเดี๋ยวผมจัดให้
เฮียบอกฝากถึงคนร้ายก็แล้วกัน

และคิดว่าน่าจะเป็นโจรมืออาชีพด้วยนะคะเพราะอะไรล่ะ
เพราะมันจะมีทองนะพี่อุ๋ยที่เขาแขวนเอาไว้สำหรับโชว์
แต่มันไม่ใช่ทองจริงนะคือคนร้ายไม่แตะต้องทองโชว์เลย
แล้วยังดันกล้องมุมจรปิดหลบมุมอีกต่างหาก
ตำรวจเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะคะ
ดูกล้องตามจุดต่างค่ะหาเบาะแสตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ